ไปเราไปอาบน้ำกัน
ก็อาบน้ำโชว์กลางพารากอนไปเลย คุณผู้ชมค่ะบอกเลย เอาแล้วเหรอ
น้ำนี่น้องพีพีบอกเลยนะคะตอนนี้ฮอตมากนะคะ
หลังเจ้าตัวรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับครีมอาบน้ำค่ะ

ยอมลงอ่างอาบน้ำไปเลยจ้ะโชว์กลางพารากอนไปเลยค่ะ
เรียกเสียงกรี๊ดห้างแทบแตกโอ้โหแฟนคลับมาดูแบบกรี๊ดสนั่นค่ะ
ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นสลัดผ้านะคะมีการเซฟเป็นอย่างดีจ้า
เรียกง่ายก็คือว่าภาษาวัยรุ่นอาบน้ำทิพย์จ้า
ก็จะมีฟองมามันก็จะมีแบบว่าเหมือนจะแบบว่าโป๊
แต่ไม่โป แล้วเขาบอกว่าในรอบ สี่สิบ ปีเลยนะที่แบรนด์นี้มีพรีเซนเตอร์
จริงนะคะแค่นี้ก็โอ้โหแฟนคลับก็ฟินไปแล้วล่ะค่ะ
แล้วเจ้าตัวก็บอกนะคะว่าตอนนี้โอ้โหฟาดพรีเซนเตอร์เยอะมากจริงค่ะ
เรียกว่าเป็นปีทองของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ค่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าแทบจะทุกส่วนของร่างกายแล้วตอนนี้
แต่พอนักข่าวถามนะคะว่าปีนี้พีพีลูกจ๊ะฟาดค่าตัวไปกี่ร้อยล้านแล้ว
แล้วพรีเซนเตอร์กี่ตัวแล้วพอคุณหนุ่มพีพีถึงกับออกอาการแบบนี้เลยล่ะค่ะ
อ๋อไม่รู้
ที่จำเลขไม่ได้ครับผมช่วงนี้นับเลขไม่เก่ง

พี่ก็จะกลับบ้านไปสวดมนต์นิดหน่อย

สวดมนต์นิดหน่อย ดื่มน้ำเยอะ สวดมนต์แล้วมีไปทำพิธีอย่างอื่นอีกไหมคะ ๆไม่

เป็นเพราะผู้จัดการมูแทนหรือเปล่า พี่ทำจิตใจให้ผ่องใส
รับทุกสถานการณ์ครับผม อืม

งานเดียวกันก็มีนักร้องนักแสดงสาวเกรสการกล้าวมาร่วมงาน

ช่วงนี้ไม่เมาส์มอยเรื่องเกรทหรอกถามเรื่องน้องสาวก่อนดีกว่านะฮะ

สเตตัสหัวใจของคู่นี้เปลี่ยนกันไปแล้ว
เกรทก็บอกทันทีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องสาวแหละ
ก็อยากให้น้องแกรนออกมาพูดจากปากตัวเองจะดีกว่า
ซึ่งตอนที่แกรนมาบอกว่าจะเลิกกันแล้วก็มาปรึกษา

คือก็เห็นทั้งคู่รักกันมานานแล้วก็น่ารักทั้งคู่
ก็เสียดายในความสัมพันธ์สี่ปีของเขาแหละ
แต่ใดก็แล้วแต่เคารพในการตัดสินใจของทั้งคู่ค่ะ
ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวรอให้น้องออกมาพูดดีกว่า
เพราะเดี๋ยวแกรนก็เดี๋ยวน่าจะได้เจอน่าจะได้ออกรายการ
หรือได้ตอบคำถามตรงนี้ค่ะ
ใช่ก็อยากให้น้องได้ตอบเองมากกว่า

มีปรึกษาค่ะเขาก็เขาก็มาบอกแล้วค่ะ
ตอนที่โอเคตัดสินใจเลิกกัน
เสียดายไหมเหรอก็เสียดายไหมก็เสียดายแหละค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเลย
ก็เลยอยากให้เคารพการตัดสินใจของเขา
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนอย่างนี้ดีกว่า
ใช่เห็นว่าวันนี้เดี๋ยวน้องแกรนเขาจะไปออกรายการรายการหนึ่ง
เขาจะมาเปิดปากพูดคุยเรื่องนี้ด้วยตัวเอง

รอฟังจากปากแกนแล้วกันคุณผู้ชมค่ะดีที่สุดนะคะ